นี่เป็นกรณีที่เด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบสี่ ปี
ถูกครูกระทำอนาจารย์ในโรงเรียน
เรื่องนี้นะคะครูเนี่ยตามไปที่บ้านของเด็ก

ก็เลยทำให้เด็กยิ่งเกิดความกลัวและความหวาดระแวงนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้กันจอมพลัง
พาผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงคนนี้
ไปพบกับรองผบตรให้ช่วยเร่งรัดคดีค่ะ
นี่คือตอนที่คุณครูคนนี้มาที่บ้านของเด็ก
เพื่อที่จะขอเคลียร์กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วมาขอให้เด็กลบคลิปในมือถือที่แอบถ่ายเอาไว้
ญาติเขาไม่พอใจก็เลยเนี่ยจะลุมกันนะคะ

นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กันจอมพลังเข้าไปดูคดีนี้นะคะ
ไปช่วยเหลือโดยพาเด็กแล้วก็พ่อแม่

เพื่อป้องกันการขู่คุกคาม
ดูความไม่พอใจของญาติพี่น้องนะคะ
ส่วนนายพิทักษ์ครูที่อยู่ในคลิปเนี่ย
รับบอกว่าทำอนาจารย์เด็กจริง
บอกว่าดูคลิปเด็กแล้วเกิดอารมณ์ขาดสติ
รู้อีกทีนึงตัวเองก็ถูกถ่ายคลิปแล้ว
ก็เลยจะเข้าไปคุยกับเด็กแล้วก็บอกว่า
รับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

พาพ่อแม่เด็กไปพบพลตำรวจเอก

ไปแจ้งตำรวจสนบางเขนให้มาระงับเหตุ

อยากให้มีการดูแลคดีนี้เป็นพิเศษเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ย
ยังหวาดระแวงอยู่เลย นะคะเพราะครูมาถึงบ้านด้วย ครับ อ่า
พ่อแม่เด็กบอกว่าครูคนนี้รู้จักกันมานานสนิทกับครอบครัว
ก็เลยไว้ใจให้ดูแลลูกสาวคือเคยเห็นนะ
ครูเนี่ยถูกเนื้อต้องตัวเด็กประเภทโอบไหล่จับแขนแต่ก็ไม่เอะใจเข้าใจว่า
นั่นเป็นความเอ็นดูระหว่างครูกับสิทธิ์ ลูกสาวเนี่ยส่งคลิปมาให้ดู
แต่พ่อกับแม่เนี่ยเปิดไม่เป็นค่ะก็เลยยังไม่ได้ดู
ทีนี้กลับมาถึงบ้านเนี่ยมาเจอครูเห็นคลิปถึงกับช็อกทีเดียวค่ะ
ครูเข้ามาขอโทษแต่พ่อแม่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้
กระทบจิตใจลูกมากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ เท่าที่
เท่าเท่าที่สัมผัสกันมาเนี่ยก็คือเป็นคนดีเลยครับ ผมก็ไว้ใจเขาทุกอย่างเลย อ่าเด็กทำอะไรพลาดก็คือเขาจะเรียกผมไปไปไปไปไปรับรู้แล้วก็หาวิธีแก้ร่วมกันตลอดครับ คนที่เราไว้ใจที่สุดเมื่อลูกออกจากบ้านเนี่ย ไว้ใจเขามากที่สุดแต่เป็นคนกระทำเองเนี่ยผม ผมรับไม่ได้จริงๆครับ อะนี่คืออีกหนึ่งอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงแล้วก็คนที่มีลูกสาวด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ค่ะรองผบตรก็ได้กำชับ
ภูมิกับสนบังเขนให้เร่งดำเนินคดีกับครูคนนี้โดยเร็ว
เพราะความผิดชัดเจนแล้วเตรียมประสานผู้อำนวยการโรงเรียนของครูคนนี้
ให้พักการสอนรวมทั้งปรึกษาปลัดกระทรวงศึกษาธิการว่า
ผอโรงเรียนต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียน ครับ
หลังจากนั้นกันจอมพลังค่ะพาพ่อแม่เด็กไปแจ้งความที่สนบางเขน
ซึ่งเรื่องที่ติดใจนะคะที่พ่อแม่ติดใจก็คือ

ก็เตรียมที่จะดำเนินคดีทั้งหมดนะคะ
เบื้องต้นสอบปากคำผู้เสียหายพร้อมสหวิชาชีพ
แล้วก็เรียกครูมาสอบสวนค่ะ
เร็วนะจังหวะช่วงนั้นอะมันเลยทำให้สถานที่ผิดพอสายตรวจผมไปมันไปคนละที่ผิดทางกันอะไรเงี้ยก็ตามหากันแล้วก็ไม่เจอแล้วก็โทรหาซออีกนั่นหน่อยโทรหาคุณกันคุณกันก็ไม่รับสายแล้ว อะเรื่องนี้ก็ติดตามกันดูนะคะเพราะว่าการจอมพลังบอกว่า
ผู้ปกครองยังกังวลเรื่องความปลอดภัยของลูกเลยค่ะ
เพราะว่าผู้ที่กระทำนั้นยังไม่ถูกดำเนินคดีค่ะ ครับ